ทุนจีนสีเทาที่คุณชุวิตเปิดประเด็นตั้งแต่ปีที่แล้วด้วย

แต่คุณชุวิตก็ยังตามติดติดตามอยู่

มีการสั่งฟ้องแล้วอายการสั่งฟ้องแล้วนะคะ
ตู้ห่าวกับพวกเก้าข้อหานัก
ประเด็นคือคุณชุวิตออกมาเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้แล้วแหละว่า

เพราะเริ่มมีการข่มขู่พยาน
คุณชุวิตบอกว่าเริ่มมีการข่มขู่พยาน
แล้วก็เริ่มมีการเหมือนแบบใช้กระบวนการใต้ดิน

ให้คุณชุวิตลองโทรคุยกับแหล่งข่าวที่เป็นพยาน

ก็มีคนขับรถมาวนหน้าบ้านผมแบบสองสามรอบแล้ว
แล้วก็มีการเหมือนแบบ ให้ข้อเสนอ อันตราย

คุณชุวิตก็พยายามถามว่าเออข้อเสนออะไรยังไงเนี่ย

แต่เขาบอกว่าก็เหมือนแบบมีการแบบยื่นข้อเสนอ

คุณชุวิตเลยบอกว่าเนี่ยอันตรายนะ

ขับรถวนเวียนหน้าบ้านพยานแล้วส่งข้อความข่มขู่

คือคนที่เป็นจำเลยทั้งหมดต้องไปที่ศาล
แล้วสารต่อหน้าศาลนะคะศาลก็จะถามถามทีละคนเลยค่ะ

ซึ่งคุณชุวิตบอกว่าแน่นอนทุกคนคงตอบปฏิเสธ

แต่ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าถ้าไปสู้ในชั้นศาล
พยานก็คือสำคัญถูกไหมคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคุณชูวิทย์บอกว่า ใช่ฮะ
แจ้งไปที่ผบตรแล้วพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
ว่ามีพยานสำคัญสองคนที่ต่างจังหวัดถูกคมขู่

แล้วเรื่องของเรื่องตอนนี้ที่คุณชูวิทย์อยากจะเรียกร้องก็คือว่า
ภรรยาในตู้ห่าวอะค่ะที่มียศเป็นถึง พันตำรวจ
พันตำรวจเอกหญิงอะ เป็นคนเดียว ครับ
ได้รับการประกันตัวออกไปจากคดีนี้ประกันตัวชั่วคราว
ก็เลยสั่งนำกำลังขึ้นเครื่องบินไปตรวจสอบ
แล้วก็ใช้มาตรการคุ้มครองพยานเอาไว้แล้วทั้งสองคนนั้น
แล้วก็จะเสนอพนักงานสอบสวนถอนประกันของพันธุ์ตำรวจเอกหญิง
ที่เป็นจำเลยร่วมซึ่งก็คือภรรยานายตู้ห่าว
ที่ได้รับการประกันตัวออกมาเพียงคนเดียวด้วย
เพราะว่าพันตรวจเอกหญิงคนนี้โดนดำเนินคดีข้อหาร่วมกันฟอกเงิน
ตอนนี้คณะทำงานบอกว่าเตรียมจะแจ้งข้อหาองค์กรอาทยากรรมข้ามชาติ
และมีพฤติกรรมข่มขู่พยานเพื่อจะขอให้ศาลเนี่ยอนุมัติเพิกถอนการประกันตัวนะคะ
ซึ่งคุณชูวิทย์บอกว่าที่ผ่านมาในตู้ห่าวมีพฤติกรรมข่มขู่พยานหลายคนเลย
อิทธิพลก็มีมีความพยายามทำลายหลักฐานด้วยวิธีการใต้ดินด้วย
แต่คุณชุวิตบอกว่าผมก็ยังเชื่อนะเชื่อว่ากระบวนการยุติธรรมของบ้านเรา
จะลงโทษกลุ่มขบวนการเหล่านี้ได้
อันนี้เป็นการฝากความหวังแล้วนะคะ ฝากความหวังไว้ เอายังเชื่อ
ทีนี้จากเรื่องนี้มันจะโยงไปอีกเรื่องหนึ่ง

ไปตรวจค้นบ้านของกงสุลใหญ่นาอูรู

ซึ่งแก๊งปฏิบัติการไม่ใช่แก๊งคณะปฏิบัติการ

ใช่ซึ่งเรื่องนี้ค่ะคุณอัจฉริยะก็ออกมา พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันนะคะ
ว่าไอ้เรื่องกรณีตบทรัพย์คอนโดห้องพักหรูของอดีตกงศูนย์ใหญ่นาอูรูที่ห้วยขวางเนี่ย
คุณอัจฉริยะบอกว่าผมมีหลักฐานใหม่คือคลิปกล้องวงจรปิดอันนี้ค่ะ

ขอให้พาขึ้นไปเปิดห้องนี้โดยไม่มีหมายค้น

แล้วก็เนี่ยค่ะบอกว่ามาสืบคดีพิเศษไปเปิดห้องให้หน่อยแล้วก็ขึ้นไป

นี่คือกล้องวงจรปิดซึ่งคุณอัจฉริยะบอกว่านี่คือพฤติกรรมที่อุกอาจนะ

เคยไปให้ข้อมูลที่สอนอทุ่งมหาเมฆในความผิดร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนและร่วมกันบุกรุก

ซึ่งเดี๋ยวสอนอทุ่งมหาเมฆต้องส่งข้อมูลต่อให้สอนอห้วยขวาง
เพราะว่าถือเป็นเจ้าของพื้นที่เพราะคอนโดเขาอยู่ในพื้นที่ห้วยขวาง

เกี่ยวข้องกับการปล้นบ้านชาวจีนที่อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีด้วย

พฤติกรรมของเจ้าหน้าที่สามคนที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดนี้เนี่ย
มีการเก็บสวยทั้งธุรกิจบ่อทรายน้ำมันเถื่อนแล้วก็ของเถื่อน

คุณอัจฉริยะบอกว่าอยากให้มีการเข้าไปตรวจสอบ

เชื่อเลยว่าจะเจอหลักฐานเป็นเงินสดกว่าหนึ่งร้อยล้าน

เราจะไปฟันทงเลยว่าเขาเข้าไปตบทรัพย์จริงอะไรอย่างนี้
เราก็ยังไม่สามารถฟันทงได้ขนาดนั้น

แต่คุณอัจฉริยะบอกว่าผมมีหลักฐาน
เป็นกล้องวงจรปิดขนาดนี้
ทีนี้ที่บอกว่ามันเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกัน

เป็นชุดปฏิบัติการอะไรมาจากไหน

เมื่อ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนปีที่แล้วอะค่ะครับ
เขาเป็นคนตั้งชุดปฏิบัติการนี้ขึ้นมา
ชื่อว่าชุดปฏิบัติการด้านการข่าว

ก็มีการไป ตรวจ
กงศูนย์ใหญ่ก็คือเป็นบ้านของเขา อืม

ธันวาคมเซ็นรับเรื่องร้องเรียนไว้ว่าจะให้ไปตรวจสอบ
สิบสี่ธันวาคมก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ดำเนินการส่งเรื่องต่อ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมมีเหมือนข้อความทางทางไลน์พูดคุยว่าขอกำลังเสริม
แล้ว ยี่สิบสอง ธันวาคมก็คือภาพในกล้องวงจรปิดเมื่อกี้นี้
คือลงพื้นที่ไป ตรวจสอบ ใช่แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ที่ว่า ไม่มีหมายเหรอ ก็คือไล่ไทม์ไลน์ได้
ใช่ไง เขาเขาที่เขาถามกัน
โอเคถึงคุณจะเป็นอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษแต่ว่ามันต้องมีขั้นมีตอนหรือเปล่า
หรืออย่างไรถูกต้องต้องถูกต้องไง
ซึ่งอันนี้ต้องให้ทางนั้นเป็นคนชี้แจง
เพราะว่าทีมชุดปฏิบัติการที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือเป็นทีมที่ทางอดีตอธิบดี
แต่การแต่งตั้งการปฏิบัติการในแต่ละช่วงก็ต้องมีเอกสาร อย่างถูกต้องด้วยหรือเปล่า

สั่งยกเลิกชุดปฏิบัติการนี้ไปแล้วนะคะยกเลิกเซ็นคำสั่งยกเลิกหมดเลยเพราะเขาบอกว่า

ยังไม่เห็นความสำคัญว่าทำไมต้องตั้งชุดนี้ขึ้นมา

เพราะฉะนั้นต้องออกมาเคลียร์เรื่องนี้ด้วยนะครับผม โอ้โหมีกล้องวงจรปิดภาพถือถือถุงเงินออกมา เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตนะฮะ ต้องรอตรวจสอบอีก โยงใยสุด
เพราะฉะนั้นต้องติดตามกันต่อนะครับ
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา